ผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายรายคุณผู้ชมนี่ฮะ

ขอให้ช่วยเหลือผู้เสียหายเป็นนักเรียนมัธยมต้นเครียด
ครอบครัวแจ้งความให้ดำเนินคดีกับครูแต่ มีความพยายามจะขอไกล่เกลี่ยครับครูรายนี้อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครอบครัวของผู้เสียหายในแจ้งความดำเนินคดีฐานล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแต่คดีนี้ยังไม่มีความคืบหน้า หลังจากเรื่องนี้เปิดเผยแฮชแท็กคดีนี้นะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประจำวันนี้เลยคู่กับเทรนด์ข่าวที่น่าสนใจอื่นๆและมีการเปิดเผยแชทของครูที่ออกมา
ชี้แจงโดยระบุว่า ข่าวที่ออกมาแรงเกินไปอ้างว่าผลตรวจร่างกายผู้เสียหายไม่มีความผิดปกติ
และได้ไปแสดงความรับผิดชอบกับครอบครัวแล้วและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ครูยังไม่ได้เกินเลยอะไรกับเรา ดังนั้นก็อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก อยากให้เรารู้ ขอโทษจริงๆครูผิดพลาดเอง ขอโทษด้วย
เอาละหลังจากทางโซเชียลมีเดียเขาได้ฟังคำชี้แจงนี้เนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมกลับมีการเรียกร้องหนักกว่าเดิมเพราะว่าในเสียงคนพูดก็รับว่าเป็นครู
แล้วก็ยอมรับในพฤติกรรมด้วยแล้วลงท้ายสั้นแค่เพียงขอโทษ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
ทราบว่ามีการแจ้งความไว้แล้วที่ สถานีตำรวจนะครับตั้งแต่กลางเดือน
แต่คดีไม่คืบตำรวจแจ้งว่ายังสอบสวนไม่แล้วเสร็จครับ
ครอบครัวทราบเรื่องเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
หลังจากผู้เสียหายกลับมาจากทำการซ้อมกิจกรรม
มาถึงบ้านก็มีอาการเหม่อลอยซึมเศร้าครับคุณผู้ชม
ผู้ใช้โซเชียลมีเดียรายหนึ่งระบุว่าเคยให้ความเคารพครูในฐา
ส่งข้อความมาหาคล้ายจะจีบจึงรู้สึกไม่มั่นใจในพฤติกรรม
อีกรายเรียกร้องให้สอบประวัติของครูครับ
เพื่อให้ปัญหานะครับมันจบอย่างไรก็ตามโรงเรียน
แจ้งว่าทราบเรื่องแล้วชี้แจงว่าครูรายนี้เป็นสัญญาจ้างจากภายนอก
ขณะนี้สั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงอย่างเร่งด่วนแล้ว
ส่วนความคืบหน้าในอีกทางหนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
สั่งการให้ในอำเภอในพื้นที่เกิดเหตุเข้าติดตามความคืบหน้าและดูแลครอบครัวของผู้เสียหาย
ให้เยียวยาสภาพจิตใจตลอดจนประสานติดตามคดีจากตำรวจนะครับ
เบื้องต้นจะนัดสอบปากคำเพิ่มเติมวันพรุ่งนี้ครับ ประเด็นที่ว่ามันเกิดเหตุเรื่องราวขึ้นมาแล้ว เราทำดีที่สุดก็คือมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับในส่วนของการเยียวยาการอำนวยความเป็นธรรมเรื่องการดำเนินคดีก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ผู้มีส่วนรับผิดชอบก็พยายามที่จะติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาครับ